ไปที่แปดริ้วฉะเชิงเซาครับคุณผู้ชมครับ
ใครจะช่วยเขาได้บ้างคนร้ายเนี่ยมางัดห้องเขา
เขานี่ก็อยู่ในห้องนะแล้วก็เอากล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความไปแจ้งความเสร็จปั๊บคดีไม่คืบ
ยิ่งไปกว่านั้นเขาบอกว่างงเต็กงงแล้วขอความช่วยเหลือด้วย
ตอนนี้เขาจะโดน เจ้าของหอพักฟ้องบอกว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงฮะ
นี่เขาบอกว่าเห็นจะนะเสียขวัญไม่พอ
จะโดนฟ้องอีกผู้สื่อข่าวนะครับโทรไปถามน้องมิ้น
เป็นผู้เสียหายเธอเล่าให้ฟังบอกว่าหอพักแห่งนี้อยู่ในนิคมอุตสาหกรรม
เกรดเวซิตี้ที่แปลงยาวฉะเชิงเซาคนก่อเหตุเนี่ย
งัดห้องเธอตอนเก้าโมงเช้าของเก้าสิงหาคมย้อนกลับไปนานหน่อย
นอนอยู่ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูห้องก็เลยลุกขึ้นไปดูนะฮะ
เห็นกำลังเอาไพ่สอดขึ้นมาแบบจะเขาเรียกอะไรจะรูดปึ๊ด
ไอ้ตัวไอ้ตัวล็อกอะให้หลุดอะนะฮะแม่ดีนะ
เธอล็อกกรอนจากด้านในด้วยนะครับตกใจสิรีบโทรขอความช่วยเหลือจากพี่สาว
นะฮะแล้วถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐานจังหวะนั้นเธอก็มองลอดช่องประตูออกมา
จะดูว่าใครเป็นคนก่อเหตุมองไม่เห็นเจอแต่เท้า นะ ค่ะ
แล้วก็เห็นเสื้อผ้าของคนที่ใส่มาก่อเหตุนั่นแหละเธอจำได้นะฮะ
ว่าเป็นเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่แถวหอพักนั่นแหละ
และเป็นลูกชายของเจ้าของหอพักนะฮะหลังเกิดเหตุเนี่ย
เธอไปแจ้งเจ้าของหอพักบอกแล้วเธอไปแจ้งความนะ
ก็ถูกต่อว่านะครับและถูกบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความกลับทีมข่าว
โทรสอบถามความคืบหน้าของคดีไปที่สพแปลงยาวนะครับ
ตำรวจก็ยืนยันว่าคดีนี้จบไปแล้วเจ้าของหอพักนะฮะ
เรียกผู้เสียหายมาพูดไก่เกลี่ยแล้วจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายกันไปแล้วนี่
นะเหลือแต่คดีที่น้องผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความเพิ่ม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนครับ